มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจนะคะพี่น้องคลานตามกันมาแท้
กินเหล้าด้วยกันเมาแล้วทะเลาะกัน
แล้วพี่ชายเนี่ยเอาเสียมตีไปที่น้องชาย
น้องชายเนี่ยนอนสลบลงไปเลยนะคะ
คือพี่ชายก็คิดว่าน้องชายก็แค่สลบ
พี่ชายก็เข้านอนออกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
เห็นน้องนอนขดอยู่กลัวน้องหนาว
พาน้องเข้าห้องห่มผ้าให้ด้วย
พอตื่นมาอีกทีอ้าวน้องเสียชีวิตแล้ว
ไม่รู้ว่าตีจนน้องตายอะ
พอรู้ว่าน้องตายรีบโทรบอกพ่อบอกแม่ว่า
ผมฆ่าน้องตายเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ
บ้านนาเจริญอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
ผู้ตายคือนายประดิษฐ์บุตรโคตรอายุยี่สิบ
ถูกตีที่หัวถูกตีที่แขนด้านขวาด้วยนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยของการต่อสู้เต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ผู้ตายเนี่ยทะเลาะกับพี่ชายแท้ของตัวเอง

คือพี่ชายหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
วันนี้ตำรวจคุมตัวพี่ชายอะค่ะนายสมจิต
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่ลงมือก่อเหตุแล้วนะคะ
ชาวบ้านมาดูการทำแผนเยอะมากจริง
คือทุกคนแบบตกใจเสียใจ
เพราะทั้งคู่เป็นพี่น้องกันแท้
คลานตามกันมาแท้ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้
จากการสอบปากคำนะคะเหตุการณ์เป็นแบบนี้ค่ะ
ตัวพี่ชายเนี่ยนายสมจิตบอกว่าวันเกิดเหตุคือยี่สิบสี่ธันวาคม
ช่วงเย็นประมาณห้าโมง
ก็กลับมาซื้อเหล้ามาขวดหนึ่ง
ตัวพี่ชายเนี่ยอยู่บ้านทำกับข้าว
จะกินข้าวกันในตอนเย็น
พี่ชายขับรถไปหาเพื่อนบ้าน ชวนกันมากินเหล้า
ซื้อเหล้าขาวกันมาเพิ่มอีกขวดนึง
แล้วก็รับน้องชายไปกินด้วยกัน
พอตกค่ำก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ตัวน้องชายเป็นคนขี่
พี่ชายเป็นคนซ้อน
พี่ชายจะเข้าไปนอนในบ้านแล้ว

ระหว่างที่นอนค่ะนอนอยู่
พี่ชายบอกว่าได้ยินเสียงน้องชายบ่น
ทุบประตูให้เปิดประตูให้

พอเปิดประตูออกมาคุยกับน้องชาย
กลายเป็นว่าไม่ได้คุยกันดีทะเลาะกัน
พี่ชายเนี่ยเอากำปั้นเนี่ยนะคะทุบเข้าไปที่หน้าน้อง

แล้วก็คว้าเสียมที่อยู่ข้างฟาดน้องไป

พี่ชายก็คิดว่าเออน้องก็แค่อาจจะสลบ

ตอนเที่ยงคืนปวดชีอยากเข้าห้องน้ำ

เห็นน้องชายยังนอนขดอยู่หน้าบ้าน

คิดว่าน้องเออคงหนาวอาจจะสลบอาจจะหลับไป
อุ้มนะ อุ้มเข้าไปนอนในบ้าน

ห่มผ้าให้น้องเสร็จตัวเองก็กลับไปนอนต่อ

อ้าวทำไมน้องยังนอนนิ่งเหมือนเดิม

ไปดูใกล้ใกล้เลือดเต็มเลย
ก็เลยรีบโทรบอกพ่อบอกแม่ให้มาดู
นี่ค่ะระหว่างการทำแผนนะคะ

คนหนึ่งกลายเป็นผู้ต้องหาติดคุก
คนหนึ่งตายเนี่ยกราบเท้าพ่อกับแม่
แล้วบอกว่าขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
หลังจากพ้นโทษออกมาจะบวชให้กับน้องค่ะ
โหลดมันวางสิไหมแล้วมันก็เลยตัดถ่ายโทรศัพท์ออก
แล้วแม่ก็เลยเอกใจโทรกลับคืน
ก็เลยอันมึงโทรมาให้แม่เขาไปให้ยังบ้านน่ะ

เอามันเป็นยังคือตายมันตัดโทรศัพท์ออกเลยมันมาบอก
เลยพ่อก็เลยเฝ้าเขามาบ้านเลยตกใจ
ศพของผู้ตายชาปนกิจไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะ

ไปลอยอังคารผู้ต้องหาตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มอีก
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ